กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ปัญหาขยะค่ะ
ถือว่าเป็นปัญหาหลักเป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาสำคัญของสิ่งแวดล้อม
โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เจอกับขยะที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ
ทำให้หลายหน่วยงานค่ะต้องมีการเร่งแก้ไขปัญหาขยะที่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นแบบนี้
นายปิ่นศักดิ์สุรัตน์วดีอธิบดีกรมควบคุมมลพิษค่ะ มีการลงพื้นที่เกาะเต่านะคะ
เพื่อเป็นการพบผู้ประกอบการ แล้วก็เป็นการร่วมประชุมหารือกับมูลนิธิในการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน
และร้านรับซื้อของเก่า เพื่อเป็นการร่วมกันขับเคลื่อนการจัดการขยะมูลฝอยบนเกาะเต่าอย่างยั่งยืนทั้งระบบ
ต้องบอกว่าทั้งระบบจริงๆนะคะโดยเกาะเต่าค่ะมีปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในช่วงของการท่องเที่ยวเนี่ย
มากถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ตันต่อวัน แต่สถานที่ในการกำจัดขยะคุณผู้ชมคะ มีเพียงแค่ สี่ ไร่เท่านั้น
ไม่เพียงพอที่จะรองรับขยะในอนาคตอีกด้วยนะคะ การขับเคลื่อนขยะอย่างยั่งยืนรวมถึงการจัดการระบบขยะทั้งหมดเนี่ย
ต้องมีการดำเนินการตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงบรรจุภัณฑ์ต่างๆให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
บรรจุภัณฑ์ที่มีการจัดการง่าย หรือว่านำกลับมาใช้ซ้ำได้โดยไม่ตกค้างอยู่บนเกาะ
รวมทั้งมีการสนับสนุนให้เกิดการเก็บหรือว่าการคัดแยกรวมถึงการส่งออกขยะออกจากเกาะด้วยนะคะ
ซึ่งทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการลดปริมาณที่จะทำให้เกิดขยะมูลฝอย ลดปริมาณขยะที่กำจัดได้ยาก
เพื่อให้สอดคล้องกับศักยภาพพื้นที่บนเกาะ เนื่องจากว่าพื้นที่บนเกาะเต่าเนี่ยมีปริมาณน้อย

อย่างไรก็ตามนะคะกรมควบคุมมลพิษขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการการท่องเที่ยว
รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าบนเกาะเต่าให้ขายสินค้าหรือบริการที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
เป็นการลดปริมาณไมโครพลาสติกลงสู่ทะเล
และเพื่อให้เกาะเต่าเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกที่สวยงาม
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ดีต่อระบบนิเวศอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ